เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในพิธีไว้อะไรคุณแตงโมเมื่อคืนนี้
ใช่ค่ะคืนวันสุดท้ายปรากฏว่าคุณใบเตย
คุณใบเตยอาสยามไปร่วมงานด้วย
แล้วกระเป๋าราคาหลักแสนของคุณใบเตยหาย
เออลืมไว้ในห้องน้ำแล้วเข้าไปอีกทีนึงหาไม่เจอแล้วนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยทางไอจีของคุณอาตอมสัมพันธภาพเนี่ยโพสต์เอาไว้
แล้วก็บอกว่าหลังจากที่ใบเตยเข้าห้องน้ำ
ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวคือกระเป๋าหายค่ะ
พอเข้าไปหาอีกทีหาเท่าไหร่ก็หากันไม่เจอนะคะ
ทีนี้ก็ต้องถามจากคุณใบเตยยังไงต่อเนี่ย

แต่ก็ทำใจไว้แล้วเป็นเพราะว่าเราสะเพ่าเอง

กว่าจะรู้ตัวว่ากระเป๋าหายมันก็สักพักนึงเลย
แล้วที่เข้าห้องน้ำเนี่ยเนื่องจากว่าในงานเศร้า
แล้วคุณใบเตยเข้าห้องน้ำเพราะไปร้องไห้คนเดียว

ทีนี้พอเห็นน้ำตาลูกผู้ชายของคุณโตโน่
คุณใบเตยเองก็กลั้นไม่ไหวก็เลยไปร้องไห้ในห้องน้ำ
ทีนี้พอออกมาเนี่ยลืมทุกอย่างเลยคิดอีกทีหนึ่ง
กระเป๋าฉันอยู่ในห้องน้ำเข้าไปดูหาไม่เจอแล้วนะคะ

กระเป๋าไม่ได้ใส่อะไรไว้มีแค่สเปรยแอลกอฮอล์
แล้วก็เงินใส่ซองเพื่อจะมาช่วยงานเท่านั้นเอง
ซึ่งก็จำนวนไม่เยอะแล้วก็กุญแจรถค่ะ

นี่ก็เป็นเรื่องที่คุณใบเตยเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นเอากระเป๋าไว้วางไว้บนฐานชักโครก
สักพักหนึ่งออกมาโอ้ลืมทุกอย่างจริง
นี่แต่คือเขาบอกนะอย่างคุณอาตอมเนี่ยก็บอกว่า
ใครที่เห็นข่าวนี้แล้วให้รีบเอามาคืนเพราะอะไร
ถ้าสมมุติเกิดว่าไปดูกล้องวงจรปิด
จะเห็นเลยว่าคนคนนั้นคือใครแล้วเดี๋ยวคุณอาจจะเดือดร้อน

นักข่าวก็ถามถึงกรณีที่เมื่อวานคุณใบเตยก็ร้องไห้หนักเหมือนกันนะ
ก็ถามถึงความผูกพันระหว่างคุณใบเตยกับคุณแตงโมว่าเป็นยังไงบ้าง
คุณใบเตยบอกว่าก็ต้องบอกว่าเราเคยทำงานด้วยกัน
แล้วก็เป็นช่วงที่คุณแตงโมกับโตโน่เขาคบกัน

แล้วก็คุณใบเตยบอกว่าเราก็ผ่านเหตุการณ์หลายอย่างมาร่วมกัน

อย่าลืมคุณผู้ชมบ่ายสามวันนี้
ประเด็นที่ทางนิติเวชตำรวจจะแถลงผลการชนะสูตรออกมา

ตัดหน้าแถลงก่อนที่จะมีการผ่าชนะสูตรรอบสองหรือเปล่า
ก่อนหน้านั้นทำไมไม่แถลงสักที